ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องนะมีผัวเมียคู่หนึ่งอยากมีลูกมาก
พยายามทำกันมาห้าปีสุดท้ายได้ดั่งใจ
เมียท้องเจ็ดเดือนแล้วมีอาการหน้ามืดมือชาไปหาหมอ
คุณหมอวินิจฉัยผิดสุดท้ายคันเป็นพิษ
คลอดออกมาก่อนกำหนดและเสียชีวิตครับ
ทางด้านของนางสาวชุติมาประวัติอายุสามสิบห้าปี
พร้อมด้วยสามีเดินทางไปพบกับตำรวจภูทรเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เดินทางไปเมื่อวานไปแจ้งความเอาผิดกับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
เพราะคุณหมอวินิจฉัยผิดพลาดจนทำให้ลูกในคันเธอตาย
บอกว่าวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นตั้งท้องตั้งคันเจ็ดเดือนแล้ว
แต่มีอาการหน้ามืดมือเท้าชานะครับก็เลยไปหาคุณหมอที่นี่
คุณหมอเป็นหมอเวรให้กินยาซึ่งเธอเองก็ขอพบสูตินริแพทย์ได้ไหม
ขอแบบเฉพาะทางได้ไหมไม่อยากพบหมอเวร
แล้วขอนอนรอที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการได้ไหม
ไม่ต้องนอนให้กลับบ้าน
แล้วบอกว่าชีพจรของเด็กก็ยังดีอยู่กลับบ้านไปเถอะ
พอถึงบ้านอาการไม่ดีขึ้นเลย

ปรากฏว่าเด็กในคันเริ่มชีพจรอ่อน
โรงพยาบาลวินิจฉัยว่าเกิดจากภาวะคันเป็นพิษ

ก็ส่งตัวเธอไปที่โรงพยาบาลชนบุรี
กระทั่งเด็กคลอดออกมาก่อนกำหนด
กระทันหันเลยนะฮะแล้วเด็กก็เสียชีวิตเลยครับ
หมอและพยาบาล

ที่สองเขาบอกว่า

เกือบสองทุ่ม

เครื่องมือเขาไม่พร้อม

ชลบุรี

คือรู้ไหมว่าต้องทำทุก

ก็ตั้งท้องสมใจด้วยวิธี

เธอต้องสูญเสียลูกหลังจากนี้